ตีกันในโรงพยาบาลอีกแล้วหรือเปล่า

เป็นเหตุการณ์วุ่นวายอีกแล้วหรือไม่นะฮะ
ถ้าคนเห็นคนก็เตรียมไปถล่มเลย
พวกนี้มันไม่ได้เรื่องเลยไปตีกันในนั้นอีกแล้ว

อย่าเพิ่งไปถล่มอย่าเพิ่งไปทัวร์ลง

ไปดูกันก่อนไปดูคลิปกันก่อนนะครับ

หรือว่าโอ้แสดงได้สมจริงหรือเปล่า

โอ้ โอ้ด่าจริงจิกหัวจริงทุบจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทน

นี่เป็นการฝึกซ้อมแผนป้องกันการทะเลาะวิวาส

ผมว่าตัวที่แสดงเป็นคนไข้
ก็โดนไปเหมือนกันนะดูสิเออนะฮะ
ก็เขาเป็นการซ้อมแผนกันไว้นะครับ
เขาร่วมกับตำรวจกระทุ่มแบนนะฮะ
เข้าซ้อมแผนป้องกันเหตุเสมือนจริง
เป็นการจำลองเหตุการณ์วัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
แล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห้องฉุกเฉินแต่หลังจากนั้นมีญาติของคู่กรณีตามมา
เมื่อเจอคนไข้เจอคู่กรณีก็มีปากเสียงกัน
ทะเลาะวิวาดกันในโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลพยายามห้ามปรามแล้วแต่เอาไม่อยู่
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพกระทุ่มแบน
ให้เข้ามาระงับเหตุโอ้โหแสดงกันได้สมบทบาทจริงนะครับ
มีทุกขั้นตอนเลยเดินอาดเข้ามาแล้วนะฮะ

รุษพยาบาลเห็นแล้วทำยังไงก็ต้องห้ามปรามกันเลยนะฮะ
สำหรับการฝึกซ้อมแผนป้องกันทะเลาะวิวาส
ในโรงพยาบาลครั้งนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนนี่คุณ
ไว้ก่อนเผื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง
ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง
ลำดับของการดำเนินการจะต้องเป็นอย่างไร
ก็ตามที่ซ้อมเนี่ยแหละฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามานะครับเขาบอกว่า
อ้าวถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงนะครับ
เราจะได้ทำตัวได้ถูกป้องปรามได้ถูกนะครับ

รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของสถานีตำรวจทุกแห่งด้วยนะครับ